เขาจะเดินหน้าเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบ
ผลักดันในการชำระเงินในรูปแบบของเป็นรูปแบบใหม่

ด้วยการสแกนที่ใบหน้า
ชำระเงินค่าขับรถค่าใช้บริการ

กับรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
ต่อไปนี้การชำระค่าบริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

แบบไม่ต้องพึ่งพาเหรียญหรือธนบัตร

สำหรับวินมอเตอร์ไซค์ที่เข้าร่วมโครงการ

ตั้งแต่ ห้า บาทขึ้นไปทันที

พหนโยธิน สามสิบสี่ รายนี้
เครือข่ายของธนาคารไทยพาณิชย์

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า

และเงินก็จะเข้าบัญชีผู้ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างทันที

ระบบจะส่งข้อความไปยังเบอร์โทรศัพท์ของวินมอเตอร์ไซค์

คนวินก็รู้สึกจะพกตังค์น้อยหน่อย

ผมว่ามันก็ไม่ยากนะฮะ

ต้องทำความเข้าใจกับมันสักนิดนึง ค่ะ

อาจจะผ่านๆไปสักหน่อยหนึ่ง

หรือว่าอาจจะอาจจะตามเทคโนโลยีไม่ทัน
อย่างเด็กเขารู้ คนนี้แป๊บเดียว

ก็มีการชำระเงินด้วยระบบสแกน

อย่างที่โรงอาหารของกระทรวงการคลัง
ก็สามารถจ่ายค่าอาหารด้วยใบหน้าของเราเอง

ซึ่งระบบจะทำการบันทึกใบหน้า
จากนั้นก็จะสามารถเติมเงินเข้าระบบ
ได้แบบไม่จำกัดจำนวนขั้นต่ำ
จากนั้นก็สามารถเดินไปสั่งอาหารได้เลย
เพียงแค่ยื่นใบหน้าไปใกล้จุดสแกน

ชำระเงินด้วยเทคโนโลยีที่ไฮเทคขึ้น

ที่ต้องการเพิ่มการใช้จ่ายผ่านออนไลน์
รวมถึงตัดเงินผ่านบัตรต่าง
ลดปริมาณธนบัตรและเหรียญในระบบ
ซึ่งมีต้นทุนสูงในการผลิต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน